เรามาดูเรื่องความสุขสดชื่นกันบ้างนะฮะ โอ้ค่ะ

เขาบอกว่าโอ้โหสิบปีที่รอคอย
แล้วก็สุดท้ายแล้วเป็นการเติมเต็มชีวิตคู่

นะคุณนะ อยากจะ มีลูกแฝ ด อ๋อเป็นลูก แฝดค่ะ

สนุกสนานกันใหญ่เพราะว่ามีธีมของปาร์ตี้คือสวนสนุก

นี่เราประมวลภาพให้คุณผู้ชมได้ชมบางส่วน
เพราะเดี๋ยวข่าวบันเทิงของเราก็จะมีประมวลภาพมาแบบเต็มเหมือนกัน

ดูคู่ของคุณก้อยคุณตูนกันหน่อยนะฮะ
คุณก้อยรัชวินวงวิริยะกับคุณตูน
อธิวราคงมาลัยพี่ตูนบอดี้แลมนะฮะ
ที่มีครอบครัวของทั้งคู่แล้วก็เพื่อนพี่น้องคนสนิท
มาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม
แม่ช่วงเช้านี่แหละขบวนแห่ขันหมากมาสู่ขอ

ด่านต่างที่พี่ตูนต้องฝ่าฟันเข้าไป
เพื่อไปขอสาวเพื่อไปหาคนรักให้ได้เนี่ยนะฮะ
ก็เป็นด่านสุดหินเพื่อนเจ้าสาวจัดมาต้อนรับ

ทั้งพับเพียบทั้งย่อเลยเนี่ย
ต้องเต้นย่อนั่งย่ออะไรแบบนี้นะฮะ
เต้นไปสนุกสนานไปร้องเพลงเล่นเกม
คือแล้วแต่ว่าเพื่อนเจ้าสาวเขาจะคิดให้ทำอะไร

เจ้าบ่าวเขาให้ทำอะไรต้องทำหมด
เพื่อฝ่าฟันอุปสรรคเข้าไปหาสาวให้ได้
เขาบอกงานนี้แม่ก็เล่นเอาหอบเหมือนกันนะครับ
โดยมีคุณโน๊ตอุดมแต้พาณิชย์เป็นเท่าแก่จ่ายซองอยู่หัวขบวนด้วย

อ่าเห็น
ล่ะโอ้โหต้องทำทุกอย่างแหละ นะฮะ
อันนี้ช่วงของการผ่านประตูเงินประตูทองใช่ไหม

หลังจากนั้นเข้าสู่ช่วงของพิธีการนะครับ
พิธีการนะขึ้นเวทีเนี่ยน้าแอดคาราบาลญาติสนิทพี่ตูนเนี่ย
เจิมหน้าผากให้ทั้งคู่คุณ ครับ
ส่วนทางฝั่งของสาวก้อยปาเต็ดยุทธนามาเป็นผู้ใหญ่ให้
โดยในช่วงที่สวมแหวนพี่ตูนถึงกับนิ้วเกร็งเลยทีเดียวนะฮะ
และในช่วงเย็นนะครับคู่บ่าวสาวก็ได้แถลงข่าวเปิดใจกับสื่อมวลชน
พูดถึงความประทับใจซึ่งกันและกันตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา
และกลายเป็น สิบ ปีที่รอคอยในการเติมเต็มชีวิตคู่นะครับ
สวยจัง ไปฟังเสียงทั้งคู่หน่อยครับ สวยมากค่ะ
ระหว่างทางก้อยเขาก็มักจะเติมให้ผมเป็นคนเติมให้ผมซะเยอะ
ไม่ว่าผมจะไปทำกิจกรรมอะไรไม่ว่าผมจะมีคอนเสิร์ตเล็กคอนเสิร์ตใหญ่
ถ้าเขาว่างเขาจะไปเชียร์ตลอดเวลา
รวมถึงกิจกรรมออกไปวิ่งออกไปอะไร
ซึ่ง เขาก็ไม่ใช่คนตั้งแต่แรกเขาไม่ได้ออกกำลังหรือวิ่งตั้งแต่แรก
เขาก็เลือกที่จะมาตากแดดตากลมกับเรา
ความรักที่พี่ตูนให้ก้อยคือ
มันมากพอที่จะทำให้ผู้หญิงคนนึง
กล้าที่จะมีแรงเดินต่อไปในทุกวัน

จุดเริ่มต้นของของก้าวของมาราธอนใหม่ในชีวิต

นะฮะก็บอกว่าในที่สุดก็มาถึงวันนี้นะครับ
จำกันได้ไหมครับเพราะว่าพี่ตูนขอคุณก้อยทำเซอร์ไพรส์
การขอแต่งงานเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
จนกระทั่งถึงปลายปีนี้เข้าสู่ประตูวิวาแล้ว
นี่ถ้ากล้องเจาะน้องอุ๋ยได้นะนั่งอมยิ้มปลื้มไปกับเขาด้วยนะ
ยินดีกับทั้งคู่ด้วยจริงเพราะเราก็ติดตามผลงานของทั้งสองคนมานานมาก
ความรักทั้งคู่เนี่ยโอ้โหฝ่าฟันอะไรมาด้วยกันนะครับ

มาจากหลากหลายวงการเลยมาร่วมแสดงความยินดี
ก็สนุกสนานไปด้วยเพราะว่าเขามีการจัดทีม
คอนเซ็ปต์ก็คือคอนเซ็ปต์สวนสนุก

เป็นงานใหญ่ที่มีแขกเรือมาร่วมกว่า สามพัน คนนะครับ
บอกว่ารอถ่ายรูปกันยาวเหยียดเลย
พอบนเวทีแบบนี้พองานพิธีเสร็จสิ้นนะฮะ

ค่ะสนุกมาก สนุกนะดูบรรยากาศเนี่ย
เลี้ยงฉลองเดี๋ยวสักครู่ข่าวบันเทิงเราจะรวบรวมรายละเอียด
แล้วก็บรรยากาศมาให้ดูกันนะครับ

คุณรถเมย์คนึงนิด โอ้พิธีกรสาวของเราด้วยเหมือนกันค่ะ
ก็พิธีมั่นนะครับกับหนุ่มนอกวงการคุณบอลสุเมฆนะครับ
ก็จัดพิธีกันที่บ้านปาร์คนายเลิศนะฮะ
โดยทำพิธียกน้ำชาแล้วก็พิธีมั่น
ซึ่งบรรยากาศก็มีครอบครัวญาติสนิทแล้วก็เพื่อนพี่น้องในวงการ
ไปร่วมแสดงความยินดีนะครับ
อย่างเช่นคุณนิดอรพันธ์คุณหนุ่มกัญชัย
ก็ไปแสดงความยินดีในพิธีมั่นหมายตรงนี้นะครับ
ช่วงที่ทำให้แขกที่มาร่วมงานต่างพากันซึ้งใจ
ก็ตรงที่เจ้าบ่าวคุกเข่าคุณ
และกล่าวคำสัญญาสามข้อกับเจ้าสาว
ว่าจะดูแลจะรักตลอดไปจะไม่มีผู้หญิงคนอื่น
และจะทำให้รถเมย์เป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุด

ไม่ว่าเราจะอายุ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
เรารวมใจกันนะคะให้กับ น้องชายน้องสาว ของเรา นะคะ
มีความรักที่มั่นคง สดชื่น สม่ำเสมอและยืนยาว
ร่มเย็นแบบนี้ตลอดไปนะคะ
พี่นิดอรพันธ์ก็อวยพรให้นะฮะ
นี่ก็เป็นคำมั่นสัญญาแห่งความรักนะครับ
ก็ถือว่าเสร็จสิ้นพิธีมั่นหมายนะ
หลังจากนี้ก็จะมีพิธีฉลองมงคลสมรส
ในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนี้

ก็แสดงความยินดีกับทั้งสองคู่ด้วยนะคะ

มีความสุขค่ะมีความสุข